ประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณแยกราชประสงค์
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับประกาศขอขอบคุณมวลชนทุกคนที่มาร่วมชุมนุม
และตอนนี้ประชาชนมวลชนเริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยกับไผ่ดาวดินนะครับ
ว่าทำไมไม่ขึ้นปราศัยบนเวทีโดยไผ่บอกว่าตรงนี้ไม่มีแกนนำ
แล้วก็ไม่อยากจะขึ้นเวทีเดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่ได้สัมภาษณ์กันเมื่อสักครู่นี้ครับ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
ที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
ประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
ตอนนี้แกนนำได้ประกาศขอขอบคุณมวลชนนะครับ
และพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับที่บริเวณสามย่าน
ก่อนจะเดินไปที่สถานทูตเยอรมัน
ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
และพรุ่งนี้กลุ่มคณะราษดรนะครับ
กลุ่มธรรมศาสตร์ที่จะนัดรวมพลในวันพรุ่งนี้ด้วย
นี่เป็นประกาศของทางแกนนำที่ประกาศเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ล่าสุดขณะนี้ก็เริ่มมีมวลชนนะครับทยอยเดินทางกลับกันแล้ว
อ่านี่นะครับคุณผู้ชมครับ ประกาศยุติการชุมนุมสดสดร้อนร้อน
เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะตอนแรกบอกว่าจะมีการยุติการชุมนุม
ช่วงสองทุ่มครึ่งแต่ล่าสุดประกาศยุติการชุมนุมไป
เมื่อช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุด
แยกราชประสงค์ตอนนี้นะคะก็ได้มีประกาศนัดการเคลื่อนไหวกันในวันพรุ่งนี้ต่อ
ใช่ฮะก็เป็นการนัดเคลื่อนไหวโดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วก็เยาวชนปลดแอก
ค่ะ นะฮะสิบเจ็ดนาฬิกาจะเจอกันที่สามย่านเพื่อจะเดินขบวนไปที่สถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย
ใช่ค่ะ นะฮะแต่ก็ต้องไปดูว่ากิจกรรมหรือว่าการเคลื่อนไหวของเขาในครั้งนี้เนี่ย
จะมีวัตถุประสงค์แบบไหนอะไรยังไงนะฮะแต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยตามภาพที่เห็นแล้วครับ
ก็คือบางส่วนก็แยกย้ายแล้ว แต่บางส่วนก็ยังอยู่กับจุดที่เป็นจุดปลาใสของเขา ใช่ค่ะ
ที่มีรถกระบะแล้วก็มีเครื่องขยายเสียงมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะฮะ ค่ะ
ก็เป็นภาพบรรยากาศมวลชนกำลังทยอยเดินทางกลับนะคะอย่างที่ผู้สื่อข่าวของเรา
เรื่องของการประชุมของรัฐสภานะฮะผู้ชุมนุมที่มาปกป้องสถาบันแล้วก็อยู่ที่รัฐสภาด้วย
หรือว่าทางกลุ่มรัษฎรหกสามพรุ่งนี้จะเคลื่อนไหวกันตอนประมาณเย็นๆที่แถวสามย่านไปยังสถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทยนะครับ